คู่กับสมัครข่าว

ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน

แล้วก็พูดคุยกันผ่านทางรายการกับเรา
ตรงนี้แหละทักทายแฟนรายการประจำเลย

หลายคนส่งมาบอกโอ๊ยส่งมาแต่เมื่อวาน

เดี๋ยวเราเก็บข้อความวันนี้ไปออกพรุ่งนี้ก็ยังได้
เขาก็ส่งกันทุกวันส่งกันเข้ามาเลย
คุณผู้ชมวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
แต่ไม่ยอมสุดท้ายเอาดาบมาไล่ฟันแบบนี้ครับ

งานนี้แฟนเก่ามีเสียวสันหลัง
เขามีร้านก๋วยเตี๋ยวแก้แค้นแฟนเก่าแบบนี้
อยากจะให้พริกทำโทษอย่างหนัก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้นะครับติดตามข่าว
สารกันเลยดีกว่านะอย่าเสียเวลาเลยไปดูเรื่องนี้กันหน่อยฝากเตือนภัยกันแล้วกัน
บอกไว้ก่อนนะแท็กซี่ดีมีเยอะแต่เราไปเจอกับแท็กซี่ที่เห็นแล้วเนี่ยนะครับ
ดูแล้วต้องมาเตือนภัยเพราะว่ามีนักศึกษาสาวเขาบอกว่าเกือบโดนแท็กซี่
คันนี้เฉียวชนเพียงเพราะว่าเรื่องราวที่แบบโมโหอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ

โอ้โห ดูสิ เกือบจะชนอยู่เหมือนกันนะ อ่าเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีถอยมาอีกมาเบียดเฉียดด้วยนะ
เห็นแค่นี้อาจจะคิดว่าไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
แต่ขับไปสักพักเห็นไหมแท็กซี่เปิดประตูลงมา
แล้วเหมือนต่อว่าอะไรกลุ่มนักศึกษาสาวกลุ่มนี้
โอ้โห นี่ครับเป็นกลุ่มนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยมหิดลฮะ
เธอได้ลงคลิปนี้เอาไว้เพื่อเตือนภัยถึงพฤติกรรม
อันไม่เหมาะสมของคนขับรถแท็กซี่คันนี้
ที่พยายามขับรถเฉียวชนพวกเธอ
แถมเปิดประตูลงมาคู่ทำร้ายร่างกายด้วย
เรื่องราวเป็นยังไงอยากรู้
พวกเธอนะครับเล่าว่าในระหว่างที่ตัวเธอและเพื่อนเนี่ยรวมสามคน
กำลังโดยสารแท็กซี่คันนี้กลับหอพัก
เพื่อนเธอคนหนึ่งนั่งเบาะหลังแล้วขยับตัวเหมือนเปลี่ยนท่าแบบ
นั่งไม่ค่อยสบายแล้วมือมันดันเผลอ
ไปโดนหัวไหล่ของคนขับแท็กซี่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ

แล้วพูดกลับออกมาว่าอย่ามายุ่งกับตัวผม
เดี๋ยวผมแทงสวนเลยนะแทงเลยเขาพูดอย่างนี้

พอถึงที่ที่หมายแล้วเนี่ยนะคะพวกเธอก็ลงจากรถค่ะ
แต่ว่าคนขับเนี่ยก็พยายามที่จะขับมาเฉียวพวกเธอ

สาวเองก็ทนไม่ไหวที่มีปากมีเสียงกับคนขับแท็กซี่
แท็กซี่จะมาทำร้ายอีกก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
สุดท้ายแล้วค่ะคนขับรถแท็กซี่ก็เลยยอมถอยไปในที่สุด
ไปดูคลิปช่วงที่มีปากมีเสียงกันหน่อยนะคะ

เขาก็พยายามเก็บหลักฐานแหละนะในฐานะผู้รับบริการคนที่เป็นลูกค้า
แต่พี่แท็กซี่เองเขาก็อาจจะมีความไม่สบายใจอะไรสักอย่างที่แบบลูกค้าไปโดนเขา

ส่งผลดีต่อพี่แท็กซี่แล้วน้องเองเขาก็รู้สึกตกใจถูกไหมเออค่ะ
ยังไงก็ตามระมัดระวังกันด้วยนะส่วนเรื่องนี้ดิฉันว่าคุณชนะเนี่ย
คงอยากจะเล่าเลยล่ะแต่ดิฉันเกริ่นมานิดนึงก่อนเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ย
เขาอยากจะไปมีกิจกรรมทางเพศกับผู้ชายคนหนึ่ง
แต่ว่าไม่ใช่สองต่อสองอย่างนี้ยังไงอะก็คือเป็นสวิงกิ้งเหรอคะโอ้โห
เหตุการณ์มันเป็นยังไงแบบเนี้ยอ้าวไปดูเรื่องราวนี้กันก่อนค่ะ
เออ เออ อะไร ถ่ายเลยค่ะ
มีคนเล่น โอ้ย เฮ้ยอันตรายนะ

พวกมึงอาจจะมีความสุขสนุกกันนะปัจจุบันเนี่ย

ทำร้ายร่างกายค่ะอย่างนี้คือเต็ม
มค่ะ มันไม่ใช่ปะไม่ควรฆ่าไม่ควรคู่เลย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
ช่วยด้วยค่ะสังคมคือแบบเจอแบบเนี้ย

มันจะโดนกู เออ กูถึงบอกให้ออกมาไง

ดูคลิปแล้วอาจจะงงอธิบายก่อน

คือผู้หญิงที่มาขอสวิงกิ้งกับผู้ชาย
ถ่ายโดยแฟนของผู้ชายคนนี้

ก็เลยเอามีดมีดซามูไรไหม
นี่ยาวเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยฟันไล่ฟันแบบเนี้ยเลยค่ะ
ผู้เสียหายเขายังบอกอีกนะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยต้องคอยย้ายที่อยู่เรื่อย
เพราะว่าถูกผู้หญิงคนนี้ก่อกวน
แสดงว่าเขาเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ ใช่
แล้วยังไงรู้ไหมต้องหนีมาเพชรบูรณ์อะ
ก็ยังตามมารังความอีกเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้
ผู้ชายเนี่ยเหมือนกับว่าเขาคงคุยไลน์กับผู้หญิงนั่นแหละ
แต่เรื่องของเรื่องผู้ชายผมก็ไม่ต้องการจะยุ่งด้วยแล้วนะ
ค่ะก็เลยบอกไปว่าหนีมาเพชรชบูรณ์
ผมมาอยู่เพชรบูรณ์แล้วผมไม่ได้อยู่กรุงเทพ

เขาก็เลยดันไปส่งโลเคชั่นให้

ไม่คิดจริงว่าผู้หญิงคนนี้จะตามมา
เรียกได้ว่าส่งให้วันเดียวอีกวันหนึ่งนะคุณชิ กลับมา ถึงที่เลย
ความสัมพันธ์เพิ่มเติมอยากจะเปลี่ยนกิจกรรมร่วมกันเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าฝ่ายผู้ชายเขาบอกว่าไม่โอเคอะนะไม่ยอมแต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยแบบโมโหไง

อันนี้ผมไม่ยืนยันนะเหมือนกับว่าในรถนั่นน่ะมีผู้ชาย
คนหนึ่งคุณเห็นไหมหลังน่ะด้านหลังนั่นน่ะเหมือนว่าต้องการให้
แบบหมู่คณะกับผู้ชายที่อยู่ในรถคนนั้น
โอ้วุ่นวายกันไปหมดนะแต่ภรรยา
ภรรยาวัยสามสิบแปดปีของผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ
เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยไปเปลี่ยนที่อยู่หลายที่แล้ว
ตัวเขาเองไปเปลี่ยนที่อยู่หลายที่แล้วนะ
แต่สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็ตามมาตลอดเลย
เลยอยากจะแนะนำว่าถ้ามีความผิดปกติทางจิตไปหาหมอไหม
เอองั้นไปถามหน่อย สามีภรรยาผู้เสียหายว่ายังไง ค่ะ หนูเองก็อยู่ ด้วย พยายาม ทำหลายทีแล้วค่ะ จุดมุ่งหมายของเขาหรือเป้าหมายของเขาที่มาทำแบบนี้เนี่ยเขาเขาบอกไหมหรือเขา คือเหมือนกับมาตอกย้ำว่าหนูแบบว่าแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากจะได้แฟนหนูอะไรอย่างเงี้ย ยังย้ำอยู่ว่าจะอยากได้อย่างเงี้ย เขาเองหนูเองก็อยู่ด้วยค่ะหนูเองก็รับไม่ได้ค่ะ อืม ทั้งทั้งที่เราก็อยู่ด้วย อืม ผมเคยปฏิเสธเขาว่า
บอกตรงเลยว่าผมไม่มีอารมณ์กับเขาเลย
แล้วผมก็หนีออกมาจากห้องเขา
ผมเคยตกอยู่ในสภาพที่แบบ อะไรอย่างนี้ครับ
ที่จะได้กันหลังจากนั้นมาก็
ทุกครั้งที่เจอเหมือนเขาโกรธแค้น ด้วยหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจแต่ก็น่าจะใช่ครับ
เอาอย่างนี้คือเรายังไม่ได้มีข้อมูลจากอีกฝ่ายหนึ่งชัดนะครับ
คือพูดง่ายทางฝั่งผู้หญิงที่เขามาก่อเหตุ

อืมนะคะเราก็เลยยังไม่สามารถที่จะสรุปหรืออะไรได้อะนะ
ว่าเออทำไมจะต้องมาถึงขั้นนี้
แต่ว่าฝ่ายของผู้เสียหายเนี่ยเขาเห็นแบบนี้แล้วเขาก็ไม่สบายใจเนาะ

แล้วเหมือนกับว่ามีคลิปมีภาพเพิ่มเติมมาด้วย
โอ้โหเรื่องราวกันไปเยอะแยะเลยเนอะ
คือมันก็ว่ากันไปในหลายแง่มุมนะ
เรื่องรสนิยมทางเพศมันก็มีหลากหลายแหละ
อันนี้ เราก็ต้องยอมรับและเข้าใจความ เป็นจริง จริงแต่ ถ้าเกิด

อันนี้แหละต้องพิจารณาแล้วว่าควรหรือไม่ควร

ถูกหรือผิดแล้วก็ต้องว่ากันไปนะฮะ
ถ้าเกิดว่ามีความต้องการแต่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเนี่ย

เรื่องนี้บ้างครับโอ้โหเรื่องเฉาวงการคุณครู
คือเรื่องของเรื่องมีพลเมืองดีเขาเห็นครูคนหนึ่ง
พานักเรียนหญิงแค่มสามพาเข้ารีสอร์ท
ลักษณะเหมือนทำแบบนี้มาหลายครั้ง

คือคุณครูคนนี้พานักเรียนหญิงชั้นมสามอายุสิบเจ็ดปีเองเข้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์
โดยการจับกลุ่มในครั้งนี้ตำรวจเขาวางแผนมาดีนะใช้เวลาเนี่ยรวบรวมข้อมูลมาระยะหนึ่ง
แล้วไม่ผลีผลามเข้าไปจับง่ายรอก่อนรอจนเหมือนกับว่าย่ามใจ

เออซึ่งปฏิบัติการเข้าจับกลุ่มครั้งนี้นะคะ
ก็สืบเนื่องมาจากที่ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ปกครองท้องถิ่นนั่นแหละนะคะ
บอกว่าเห็นคุณครูคนนี้ชอบพาเด็กนักเรียนไปที่รีสอร์ทอยู่บ่อยครั้ง

แต่พลเมืองดีกับตำรวจเนี่ยก็ช่วยกันสอดส่องดูพฤติกรรมแล้วก็เก็บหลักฐานมาเรื่อย
จนกระทั่งเมื่อวานนี้แหละค่ะพลเมืองดีเห็นครูคนนี้อีก
ขับรถส่วนตัวมาจอดรับนักเรียนสาวที่หน้าโรงเรียน
พลเมืองดีก็เลยขับรถตามไปค่ะ
ปรากฏว่าทางคุณครูนี่นะได้เลี้ยวเข้าไปในรีสอร์ทจริงด้วย
พลเมืองดีก็เลยประสานคุณตำรวจให้มาตรวจสอบและจับกลุ่มกันหน่อย
สอบถามตัวเด็กคนนี้นะครับ
เด็กเขาก็บอกว่าเธอน่ะติดรอวิชาสังคมศึกษา

เธอก็เข้าไปพบกับคุณครูประจำวิชาที่โรงเรียนนั่นแหละ
ครูนะฮะก็พาเธอขึ้นรถกระบะพาไปกินข้าว
แล้วมีการเหมือนกับว่าดื่มพวกเครื่องดื่มมืนเมา

จากนั้นก็ขับรถพาเข้ารีสอร์ทเลย

เหมือนชวนไปนั่งคุยในห้องไม่รู้คุยกันเรื่องอะไร
พอถามเธอว่าต้องการเงินเท่าไหร่

แล้วก็พูดได้เพียงแค่ว่าทำไมอาจารย์ทำแบบนี้

แล้วเด็กเขายังพูดอย่างนี้อีกนะบอกว่า
คุณครูไปรูปไปคำขาอ่อนเธอ

แล้วไปจับแบบเอาพูดง่ายจับหน้าอกเธอ
นี่มันชัดเจนนะถ้ามีพฤติกรรมอย่างนี้

จนสุดท้ายรอดเพราะว่าตำรวจมาเคาะประตูห้องได้ทัน

ตำรวจเนี่ยนะเชื่อว่าคุณครูคนนี้น่าจะก่อเหตุกับนักเรียนมาแล้วหลายคน

แต่หลังจากนี้นะคะคุณตำรวจก็จะขยายผลว่ามีนักเรียนคนอื่นเนี่ย

ก็ต้องย้ำอย่างนี้ว่าถ้ามีลูกหลานใครตกเป็นเหยื่อนะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสุรินทร์ได้

ต่างกรรมต่างวระโทษหนักแน่ค่ะคุณครูอันนี้บอกไว้ก่อนนะ
แต่เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหา
พรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีอายุน้อยกว่า
อายุกว่าสิบห้าปีแต่ยังไม่เกินสิบแปดปีเพื่อการอนาจารย์
แต่ว่าเรื่องนี้ทางคุณครูนะคะก็ยังให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
เราก็คงจะต้องให้ทางคุณครูเขาชี้แจงด้วยเหมือนกัน
คือมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจริงนะ

แต่ก็ต้องต้องทำให้ได้ก็คือต้องแบบว่า

อันนี้คืออาชีพครูก็คงไม่ได้ทำต่อไปแล้ว
งั้นผู้ปกครองเขาจะไว้ใจได้ยังไงส่งบุตรหลานเข้าโรงเรียน
ค่ะแต่ก็ต้องเตือนน้องด้วยเนาะบางทีเนี่ย

ติดรอคือหมายความว่าจะต้องรอสอบอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้

แล้วคุณครูให้ทำอะไรก็อาจจะทำนะแต่เด็กก็คือเด็กไงคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเตือนกันแล้วกันเนอะ
มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาพ่อแม่หรือว่าเพื่อนที่ไว้ใจได้นะคะ
มาที่เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างครับคุณชิสา
ค่ะคนขับรถบรรทุกจอดอยู่ข้างทางค่อนข้างมืดนะคุณผู้ชมค่ะ
สุดท้ายนะมาเจอเรื่องหลอนเกิดขึ้น

อืม

ค่ะเสียงแบบอุ้ยโหยหวนเลยนะ
แบบนี้ใครเจอก็ต้องตกอกตกใจสิคะ
แต่ว่าสุดท้ายเสียงหลอนแบบนี้มันมาแบบมีพิรุษนะคุณชนะ

แล้วดูสถานการณ์รอบรอบไม่น่าใช่ผีแล้ว น่าจะเป็นขโมย ไม่ใช่แล้ว
คนที่เขาถ่ายคลิปไว้บอกมาสิผีใช่ไหม
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอจะตีให้ผีหัวแบะเลย เจอแท่งเหล็กเลยแน่แหละ
ได้คว้าเหล็กมาแล้วคือเขาสงสัยมันน่าจะเป็นโจร
เป็นโจรที่ขโมยแบตเตอรี่หรือว่ามาดูดน้ำมันรถ
ที่เป็นรถแบบรถใหญ่ที่เขาจอดอยู่ตรงเนี้ย ค่ะ
สุดท้ายยังไงคะก็ต้องบอกล่ะค่ะว่าไม่ใช่ผีจริงนะคะ
ก็ต้องนำมาเตือนคนขับรถบรรทุกหรือว่าคนที่ขับรถขนส่งของ
ต้องเดินทางไกลแล้วก็นอนจอดระหว่างทาง

ถ้าตอบไปอย่างนี้โดนตีหัวแบะเลยแหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาเนียนเป็นผีนะฮะ
เดี๋ยวจะได้เป็นผีจริงโดนทำร้ายเนี่ยนะคะ

เป็นหนึ่งวิธีที่ใช้ในการแก้แค้นแฟนเก่า
มันแค้นขนาดนั้น ถ้ายังไม่มูฟออนและยังรู้สึกแค้น
แล้วก็ลองดูวิธีนี้ดูฮะ
อะล้างแค้นด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ คุณต้องอธิบายหน่อยล่ะดิฉันไม่ค่อยเข้าใจ
เขามีโปรสำหรับลูกค้าที่ต้องการแก้แค้นแฟนเก่า
คือถ้ามานั่งกินแล้วสมมุติว่าเจอแฟนเก่าเขียนเลยเขียนหลังบินมาเลย
ว่า บอกว่าไอ้โตนี้โตนี้โตนี้แ ฟนเก่าหนูเองหนู เกลียดมันมากหนู แค้นมันมาก เออ เอ้า เออ
ช่วยใส่พริกลงไปในก๋วยเตี๋ยวมันให้เยอะทีให้พริกลงโทษมันอย่างหนัก
เพิ่งจะรู้ว่าคนนี่เกลียดแฟนเก่าเยอะขนาดนี้

นี่ที่มายืนดูอยู่เนี่ยยืนรออยู่เนี่ยก็คือ
มีแฟนเก่ากันทั้งนั้นอะ เขาหยอกเขาหยอกนะคะ
เรื่องของเรื่องเขาเห็นแล้วว่าร้านนี้โปรโมททางโซเชียลแล้วเออมันน่าสนใจดี เออ
มันมีอะไรที่น่าสนใจก็เลยลองมาแล้วดูสิ
คนทานเยอะขนาดนี้ผมว่าไม่ใช่แค่เรื่องของโปรโมชั่นน่าจะเป็นเรื่องของรสชาติ
น่าจะอร่อยนะร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยวยำโบราณนะ
ไปลองอุดหนุน ไปลองอุดหนุนคือไม่จำเป็นต้องไปแก้แค้นแฟนเก่าก็ได้ ไปกับแฟนใหม่ก็ได้
ทางใครทางมันแยกกันแล้วก็อโหสิกรรมให้กันอย่าโกรธให้กันจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยสาธุ
ผมเล่าให้ฟังเผื่อใครยังลืมไม่ได้
ค่ะค่ะก็เป็นวิธีที่ดีที่แบบว่าไม่ต้องจองเวรจองกรรมกันนะคะ

ดีนะดีนะ เอาไปที่เรื่องนี้บ้าง

ปวดหัวสิคะคือลูกชายเนี่ยนะอยากจะกินขนมถ้วย
แต่ว่าประเด็นมันที่ว่าลูกเนี่ยเอาถ้วยมาซ้อนกัน
คุณแม่บอกยังไงแล้วลูกตอบแบบไหนไปดู
กันดิลูก มาหนูจะได้มีเมียกับจะได้มีเมียกับจะได้มีเมียกับจะได้มีเมียกับมีเมียกับมีเมียกับคน อย่าเอาซ้อนกันดิลูก ไอ้หนู เอามาซ้อนกันสองถ้วยแบบนี้

ชามมันซ้อนกันแล้วคนที่กินเป็นผู้ชาย
เดี๋ยวได้เมียสองคนนะไอ้หนู
แล้วลูกบอกว่าไม่เป็นไรผมอยากมีเมียสองคน

เท่าที่เคยเห็นเท่าที่เคยได้ยินเนี่ย

สองคนเนอะแค่คนเดียวก็วุ่นแล้วใช่ไหม
มันต้องคอยหลบซ่อนต้องคอยแบ่งเวลา
แล้วที่สำคัญต้องคอยระวัง

โอ้ยเนี่ยผู้มีประสบการณ์เขาบอกแล้ว
เดี๋ยวที่อย่าไปพูดอย่างนั้น คือผมได้ยินเพื่อนผมทำมาแล้วผมเพื่อนผมมาเล่าให้ผมฟังอีกทีนึง เอ้าทำไมอะ
เพราะฉะนั้นนี่นะใครนะอยากจะครบซ้อนครบสองแบบนี้อย่าดีกว่านะไม่ดีหรอกนะ
ถ้าทำแบบนั้นได้ป่านนี้เขาซ้อนกันสี่ห้าชามแล้ว
เออก็เป็นคลิปน่ารักของคุณแม่คุณลูกนะคะ
พักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาสะบัดข่าวกันต่อค่ะข่าวนี้เอาใจแฟนแฟน

เพราะว่าเขาอยากจะเตอร์ไพรส์วันเกิดกันไงเผื่อใครอยากจะได้ไอเดียดูเธอคนนี้
อยากจะเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แฟนหนุ่มทำยังไงทำไมแฟนถึงไม่อยากเข้าบ้าน

ยิ่งกว่าป้ายหาเสียงอีกล่ะค่ะคุณ
โหแล้วได้เบอร์อะไรจะได้กาถูก

เออชงเป็นชื่อเขาออสนะ

โอ้โหเป่าประกาศเรียกว่าสมยานาม
เรียกว่าใครไปกินเหล้าด้วยแล้วนี่คือต้องเตรียมน้ำเตรียมกับแก้มไว้ให้ออสเลย
ออดแหมน่ารักนะเอาจริง
โอ้มีหลายอิริยบทหลายท่าทาง

แล้วดูคุณแฟนเขาก็ดูจะรักมากเลยนะ

ค่ะไม่น่าอายนะน่าภูมิใจนะ
ควรจะภูมิใจเอาเอามั่งไหมล่ะ
ทำป้ายเซอร์ไพรส์ให้สามี
บิลบอร์ดบิลบอร์ดบนทางด่วนเลย
เอางั้นเลยเหรอใหญ่เลยนะแล้วจะเขียนว่าอะไร
สุขสรรค์วันเกิด อืม อุ้ยเอาแค่นั้นเลยเหรอ

เออเอาเป็นว่าจะใช้วิธีไหนก็ได้
คุณชนะถ้าหากว่ามีความรักให้กัน

เอาล่ะคุณผู้ชมหมดเวลาสำหรับในวันนี้แล้วนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมต้องลากันไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ